ส่วนที่ระยองค่ะพ่อแจ้งจับลูก
เพราะว่าลูกเมากัญชาแล้วก็มาขอเงิน
พอไม่ให้เนี่ยโอ้โหเอามีดไล่ฟันพ่อกับแม่เลี้ยงกลางถนนจนต้องหนีตายกัน
นี่เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์นำหน้ามา
แล้วก็เอามีดไล่ฟันชายหญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาค่ะ

ชายขี่รถเลยไปแล้วขี่ย้อนมา
ทำท่าจะฟันชายหญิงคู่เดิมอีก
ของเขาก็เสียหลักล้มลงผู้หญิงตามไปใช้หมวกกันน็อกฟาด
แล้วมีผู้ชายที่นั่งมาด้วยกันตามไปช่วย ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่พักใหญ่
แล้วก็คนที่ถือมีดที่จะทำร้ายเขาก็ขี่รถหนีไป
ชายที่ถูกไล่ฟันก็เดินถือมีดของอีกฝ่ายที่ทำหล่นไว้ให้ชาวบ้านดูเป็นหลักฐาน
คือคนที่ถูกมีดไล่ฟันคือนายอำนวยอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นพ่อแท้ของผู้ก่อเหตุชื่อว่านายนิธิโชธอายุยี่สิบปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มสิบเจ็ดมิถุนายน
นี่คือมีดที่ลูกชายเอามาก่อเหตุเอามาฟันพ่อแท้ค่ะกับแม่เลี้ยงด้วยค่ะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสายตรวจสพเมืองระยองลงพื้นที่นะคะ
ไปตรวจสอบที่ห้องเช่าในตำบลน้ำคอกอำเภอเมือง
ซึ่งก็เป็นจุดเกิดเหตุตามคลิปภาพในกล้องวงจรปิด
พอไปถึงที่ห้องห้องปิดเงียบมีข้าวของวางอยู่หน้าห้อง
มีเสื้อผ้าตากอยู่แต่ไม่เจอตัวนายนิธิโชธผู้ก่อเหตุ
ทีนี้ค่ะพ่อของผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลเพิ่มเติม
คุณพ่ออำนวยอายุสี่สิบเอ็ดนะคะบอกว่าคืนเกิดเหตุ
พ่อกับภรรยานอนพักอยู่ในบ้าน ภรรยาก็คือมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงผู้ก่อเหตุ
ลูกชายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาหน้าห้องเอามีดมาด้วย
ตะโกนด่า และทวงเงินสองหมื่น เป็นค่าเยียวยาจากคู่กรณี
มาทำร้ายร่างกายเมื่อหลายเดือนก่อน
แต่พ่อไม่เปิดประตูให้เพราะเห็นท่าไม่ดีเห็นถือมีดมาด้วยกลัวจะอันตราย
ลูกชายสติแตกเลยเอามีดฟันไปที่รถจักรยานยนต์หลายครั้ง
แล้วก็ขี่รถออกไปสาเหตุก็คือไม่ได้เงินจากพ่อนะคะ
และลูกชายเสพกัญชารวมถึงใบกระท่อมเลยมีอารมณ์แปรปรวนอารมณ์รุนแรง
พ่อก็เลยรีบพาภรรยาซ้อนท้ายรถขี่รถออกไปเพื่อจะไปคุยกับลูกชาย
แต่ระหว่างทางถูกลูกชายเงื้อมีดฟันตามที่เห็นในคลิป
ประมาณเนี้ย ผมก็เลยพาแฟนขี่รถออกมาก็ไม่คิดว่าเขาจะมาดัก ดักอยู่ข้างหน้า
บอกว่าตอนนี้กลัวลูกเลี้ยงมากกลัวจะย้อนกลับมาทำร้าย
ต้องหนีไปนอนที่อื่นลูกเลี้ยงเสพกัญชาแล้วมีอารมณ์รุนแรง
คือก่อนหน้านี้เคยบุกมาที่บ้านขู่จะยิง
ก่อนหน้านี้เคยจุดไฟเผารถมาแล้ว
แล้วก็เคยเอากาวหยอดรูกุญแจค้างพ่อเอาไว้ในบ้าน
แล้วก็เหมือนกับไม่ยอมหยุดนะคะตามราวีแบบนี้ทุกคืน
สุดท้ายต้องแจ้งความเพราะถ้าปล่อยไว้ก็กลัวจะไม่ปลอดภัย
แล้วก็เนี่ยค่ะคลุมคลั่งทำร้ายพ่อแท้ของตัวเอง เขาอาจจะไม่พอใจที่ว่าเราอะให้เงินไม่ไม่ไม่ได้ตามที่เขาต้องการ ก็คือเขาไม่ทำงาน ตอนกลางคืนเขาชอบออกเพราะเขาหายแล้วเงี้ยค่ะเขาก็ออกกลางคืนแล้วก็มานอนกลางวันไม่ทำงานอะไรเงี้ย
คือตอนนี้นะคะตำรวจก็ออกหมายเรียก
ถ้าไม่มามันก็จะมีขั้นตอนอย่างที่เราทราบกันหมายเรียกสองครั้งแล้วสุดท้ายก็ต้องออกหมายจับ